อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นที่จดจำแล้วก็ตราตรึง
ไม่ว่าจะเป็นประสบกรณิกรชาวไทย
หรือแม้แต่กระทั่งคนทั่วโลกก็คือ
พระราชดำรัฐ และก็พระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ
มีอยู่มากมายแล้วก็หลายเรื่องที่เราสามารถน้อมนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้
รวมถึงยังได้จัดทำนิทัศกาลเสมือนจริงให้ทุกคนได้เรียนรู้
พระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ผ่านโลกออนไลน์ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
พอเพียงนี้อาจจะมีมาก อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น
ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง
พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ได้พระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆ
ที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ณ ศาลาดุสิตดาลัย พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต เมื่อวันศุกร์ที่ สี่ ธันวาคม สอง
พระราชดำรัสที่สำนักราชเลขาธิการและสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยแบ่งออกเป็น เก้า หมวดหมู่ คือ
หมวดการศึกษา ความยุติธรรม
การพัฒนา ความพอเพียง รู้รักสามัคคี ความรับผิดชอบต่อหน้าที่
ประโยชน์ส่วนรวม คุณธรรมจริยธรรม ความสุขและความปรารถนาดี
เมื่อกดเลือกหมวดหมู่ที่ต้องการ
จะปรากฏพระบรมชายาลักษณ์และพระบรมราโชวาท
ที่พระองค์เคยพระราชทานไว้หลากหลายข้อความ
นอกจากนี้ยังมีเมนูสำหรับชมพระบรมชายาลักษณ์
และภาพพระราชกรณียกิจมาประกอบพระราชดำรัส
โดยทุกคนสามารถแชร์ผ่านโซเชียลมีเดีย
หรือบันทึกเก็บไว้อ่านเพื่อน้อมนำมาปฏิบัติตามได้
นอกจากนี้สำนักราชเลขาธิการยังได้จัดทำนิทรรศการเสมือนจริง
กดเข้าไปก็จะพบกับห้องนิทัศกาลเสมือนจริง
ทำให้ผู้เข้าเว็บไซต์ได้รู้สึกเหมือนเดินอยู่ในห้องนิทัศกาลนั้นจริงๆค่ะ
แต่ละห้องได้รวบรวมพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจต่างๆ
ไว้ในรูปแบบของวิดีโอพร้อมคำบรรยาย
สามารถเลือกได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
การจัดทำสื่อมัลติมีเดียเหล่านี้
นอกจากจะทำให้ทุกคนได้น้อมรำลึกถึง
พระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่เคยได้พระราชทานแก่ประสบกนิกร
ยังทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึง
และน้อมนำไปปฏิบัติใช้ได้ตลอดเวลา
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน